ดราม่าสำหรับคอหวยอันนี้ดราม่าหนักกว่าชุดราตรีแน่นอนคุณผู้ชม

นั่นสิฮะการออกรางวัลงวดที่ผ่านมา สิบหก ธันวาคม
มีดราม่าว่าหลักสุดท้ายหลักสิบเนี่ยหกสี่หรือว่าเก้า

คำถามคือแล้วคนที่เขาไปขึ้นเงินที่มันเป็นออกหกสี่

คือต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาออกสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้
ตัวเลขหกกับเก้าเนี่ยบางทีจะแยกไม่ออก

ถ้าหกก็คือจะขีดไว้ที่หัวขีดไว้ใต้หัวกลม

ถ้าก้าวก็ขี่ไว้ตรงปลายปลาย ตรงท้องท้องโค้ง
ทีนี้ก็ต้องแถลงข่าวกันแหละนะครับ
ทางด้านของนายธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล

เพราะว่าสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์
การถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้า
โดยเฉพาะเลขประจำหลักสิบ
เนื่องจากว่าเลขที่เห็นเนี่ยแล้วประกาศไปเนี่ยมันคือเลขหก
แต่คำถามคือแล้วขีดล่างทำไมมันไม่มี
คือบางคนถึงขั้นพูดเลยนะว่าล็อกหรือเปล่า
นั่นสิฮะก็เกิดความสับสนว่าจริงแล้วเลขนี้มันคือเก้าหรือเปล่า
คุณผู้ชมดูนี่ตอนที่มันร่วงลงมาจากกล่องอะนะคะ

ความว่ามันคือเลขเก้ากลับหัวอยู่หรือ
ทีนี้กองสลากยืนยันการประกาศผลรางวัลในงวดดังกล่าวเป็นไปตามกระบวนการในการออกรางวัลทุกประการ
เนื่องจากได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานต่างๆมาเป็นกรรมการและเป็นสักขีพยาน
ที่นั่งอยู่ด้านล่างแล้วก็ขึ้นไปจับด้านบน
ตลอดจนมีการพิมพ์หมายเลขที่ถูกรางวัลแสดงขึ้นที่หน้าจอในการถ่ายทอดสดอีกด้วยครับ
สำหรับข้อสังเกตกับลูกบอลหลักสิบหมายเลขหกและเลขเก้าที่อยู่ในกระแสข่าวเนี่ย

เพื่อให้เห็นว่ามันคือหกหรือเก้า

ก็ทำให้ประกาศผลได้อย่างถูกต้อง

มีการโพสต์เฟซบุ๊คที่ชื่อว่านัฐกาลสกุลรุ่ง
เป็นภาพขณะที่พนักงานหมุนวางลูกบอลหมายเลขหกบนตลับลูกบอลนะครับ
เพื่อพักเอาไว้ก่อนจะทำการเก็บอุปกรณ์
ทำให้มองเห็นเส้นที่ขีดเอาไว้ว่า
คือเส้นขีดใต้เลขหกมันไม่ชัด

ก่อนจะเก็บอุปกรณ์ต่างบรรจุใส่หีบ
เพื่อเก็บรักษาเอาไว้ในห้องมั่นคงต่อไป
เอาเป็นว่ากองสลากยืนยันว่าออกอย่างถูกต้อง
นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมที่ถูกได้สิบสองล้านได้สามสิบล้าน

ก็คือ ถูกค่ะ เออ คุณคุณก็ได้ไปแล้วล่ะ เรียบร้อย
ไม่ต้องเอาไปคืนไม่ต้องแก้ไขตัวเลขคือ
ประกาศไปแล้วก็คือออกไปแล้วก็เป็นเลขไทย

เห็นไหมว่ามีสีขาวขีดอยู่ใต้เลข
คือที่ดราม่ามันเกิดขึ้นมันมีคนซื้อเก้าสี่

เลขหกมันไม่ชัดเนี่ยมันกลับหัวมันเป็นเก้าสี่หรือเปล่า

คือคนเก้าสี่เขาก็อยากให้มันเป็นเลขเก้า
ถูกต้องเพราะมันก็คือรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ก็เอาเป็นว่าชัดเจนแล้วนะคุณผู้ชมเคลียร์แล้วนะคะ